ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นวินาทีชีวิตเหมือนกัน
ผู้ชายคนนึงค่ะขี่รถจักรยานยนต์นะคะแต่ปรากฏว่าคือฝ่าไฟแดง
แล้วก็ไปมุดใต้ท้องรถบรรทุกสิบแปดล้อถูกรถทับศีรษะจนเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะเข้าไปใต้ท้องรถแบบนี้
วันนี้สี่แยกพอดี ใช่ค่ะคือขี่มาค่อนข้างเร็วด้วย
แล้วก็ฝ่าไฟแดงด้วยนะคะแยกบ้านหน้าทัพ
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้เราสโลภาพ
ทำภาพช้าให้ดูเห็นไหมเข้าไปใต้ท้องแล้วไม่พ้นไง
รถพ่วงสิบแปดล้อล้อด้านหลังมาทับเนี่ยค่ะ
คนที่เสียชีวิตชื่อว่านายวุฒินันสุธินอายุยี่สิบแปดนะคะ
คือล้อรถพ่วงเหยียบศีรษะ รถจักรยานยนต์พังยับ
ส่วนคนขับรถพ่วงก็มอบตัวกับตำรวจสพท่าสารานะคะ
จากการรวบรวมหลักฐานของตำรวจก็ได้ข้อมูลมาว่า
พ่วงก็เคลื่อนตัวออกมาจากแยกคือทางฝั่งของรถพ่วงเขาเป็นไฟเขียว
พอผ่านแยกมาได้นิดนึงนายวุฒินันขี่รถจักรยานยนต์
ฝ่าไฟแดงมาแล้วขี่เร็วแล้วมุดใต้ท้องรถเลย
แล้วไปไม่พ้นล้อหลังของรถบรรทุกพ่วงอะค่ะ
ก็เลยทับศีรษะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ